ศิลปินคุณภาพนะคะร่วมกันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะในรายการพิเศษ
บทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดิ์นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปร่วมรำลึก

ทำขึ้นในโอกาส ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ
โดยลูกว่าพิจิกานะคะจะอัญเชิญบทเพลง
อันเชิญบทเพลงพระราชนิพลความฝันอันสูงสุดค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่านอกจากความภาคภูมิใจแล้วนะคะ
ยังทราบซึ้งจากเนื้อหาในบทเพลงพระราชนิพล
ที่ถ่ายทอดคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ออกมาได้อย่างกินใจด้วยค่ะ

ผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ได้รวบรวมคำสอน
ที่ที่ดีที่พยายามจะบอกพวกเราว่าให้เราต่อสู้

ถ้าเราต่อสู้ด้วยจุดเริ่มต้นที่มันมีคุณธรรม
ที่มันมีความซื่อสัตว์สุจริตแล้วเนี่ย
จริงแล้วมันจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้เอง

แล้วก็อยากให้เพลงนี้เป็นพลังด้วย
ในการที่ให้หลายคนได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยความดีครับผม
เหมือนมาแสดงพลังความตั้งใจมากกว่า

และนอกจากสองศิลปินคุณภาพแล้วนะคะ
ในรายการบันทึกการแสดงบทเพลงพระราชนิพล
เพื่อเทิดพระเกียรติในพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดร์
ยังมีโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะรัฐกล้าวอมรดิตนะคะแล้วก็ศิลปินไทยรัฐทีวีร่วมขับร้องด้วยนะคะ
โดยมีกำหนดออกอากาศค่ะในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สามทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ
ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ